เรื่องของเสียชัดสายเปย์อดีตหนุ่มใหญ่ที่โดนสาวเท
แต่หลังจากนั้นชีวิตหักเหกลายเป็นทำอะไรก็เป็นเรื่องดีไปหมด
รอบนี้ล่าสุดฮะออกซิงเกิลใหม่คือเพลงของตัวเองครั้งแรกในชีวิตของเสี่ยชัดฮะ
ไม่ใช่คนเจ้าชู้พี่แค่เอ็นดูกับทุกทุกคน ถ้าน้องลำบากลำบน มาทนใช้ตังกับพี่ได้นะฮะ ขอใครสักคนที่มีใจรักจริง ไม่ทอดไม่ทิ้งไม่เทกันก็พอ
เลขบัญชีมาเลยพี่ไม่เคยให้รอ ไม่ต้องลองขอเดี๋ยวพี่โอนให้เลย
สามสี่ จำเอาไว้เด้อบ่ต้องลืมดัดของความ

เสียชัดเนี่ยเพลงอะไรเพลงไม่ได้

และเพลงนี้เหมือนแกะชีวิตเสียชัดมาเลย
โปรดิวเซอร์คือพี่ต้อมศรีสุวรรณ
จับเสียชัดกับน้องเกดมาคนละวันมาคนละเพลง
ไม่ได้แบตเทิลกันหรอกแต่ว่าอยู่ในค่ายเดียวกัน
เพราะน้องเกดเองก็มีเพลงเหมือนกันฮะเจ็บซำหมา

น้องเกดเนี่ยคือเพลงเจ็บซ้ำหมา

เจ็บซ้ำหมาคือเจ็บเหมือนหมาเจ็บเท่าหมา

ส่วนพี่ต้อมศรีสุวรรณพี่ต้อมเป็นโปรดิวเซอร์ด้วย
ทำเพลงนี้ให้กับเสียชัดปล่อยไปได้ระยะหนึ่งแล้ว
ก็หวังว่าคนจะให้การต้อนรับทั้งเสียชัดแล้วก็น้องเกดเป็นอย่างดี
นี่คือซิงเกิ้ลแรกของเสียชัดกับน้องเกดเห็นไหมฮะ
ชีวิตเวลาคนมันจะมีอะไรดีเข้ามาเนี่ย
มันจะถาโถมพุ่งเข้าไปนะฮะ

เดี๋ยวเชิญเคารพทงชาติกันก่อนแล้วกลับมาตามข่าวกันต่อ